อีกสี่ปีจะครบร้อยเป็นแม่เท่าเป็นยายทวดแล้วอะ อืม
ส่าห์เก็บตังค์นะเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละพันเดือนละพันตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้
แต่ปรากฏว่าเงินห้าพันนั้นมีคนมาเอาไปหายไป
ใครช่างทำกับยายแบบนี้บ้านคุณยายคือบ้านหลังนี้ค่ะ
แล้วเราไปนะไปเจอกับลูกชายของคุณยายอายุหกสิบกว่าลูกก็เล่าให้ฟังหมดแหละ
เรื่องนี้ตำรวจที่สพนาโพที่บุรีรำเนี่ยเขาได้รับแจ้งดูคุณยายสิเห็นไหม

คือช่วยเหลือต่อให้เดินเดินเองยังไม่ไหวเลย

จะไปสู้กับโจรได้ยังไงคุณผู้ชมฟังข่าวนี้ให้ดี

นี่คือคุณยายศรีดาบินไทยสงฆ์ค่ะยายเศร้าเลยนะ
แล้วเราไปคุยกับลูกของคุณยาย คุณลุงอนันต์คุณลุงอนันต์อายุหกสิบเจ็ดปี
เปิดกระเป๋าให้กับนักข่าวดูเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยกระเป๋าแม่ผมดูสิตังค์ที่อยู่ในเนี้ย ห้าพันน่ะมันหายไปหมดเลย
เก็บเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าเล่าให้ฟังบ่ายวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
แม่ก็มาบอกนะว่าอันนั้นมีลูกมีผู้ชายสองคนเนี่ยสูงคนนึงเตี้ยคนนึงเข้ามาในบ้าน
ค้นเอาตังค์ที่เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าแม่หายไป แล้วแม่มีตังค์อยู่ห้าพันหนึ่งไง
เอาไปห้าพันมันเหลือไว้ให้ร้อยหนึ่งอะคุณผู้ชมทีนี้ เงินตรงเนี้ย คุณยายเก็บมานะ
ผู้สูงอายุเดือนละพันเดือนละพันตั้งใจเอาไว้ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งยายหมดลมก็จะเอาเงินนี้
ทีนี้เราก็ถามลุงอนันต์ถามลูกคุณยายนะ ลุงว่าใครขโมยอะ ลุงบอกว่า ไม่รู้เลย
เอาจริงนะไอ้จุดที่ซ่อนตังค์ใส่ในกระเป๋าใส่ในตู้เสื้อผ้ามีแค่แม่ที่รู้
แล้วก็ตัวลุงนี่แหละตัวผมนี่แหละที่เป็นลูกแล้วผมนี่แหละเป็นคนเอาตังค์มาเก็บเอาไว้
ปกติกลางวันคุณ ยายจะอยู่บ้านคนเดียวเพราะ ว่าลูกต้องไปทำข้าวหลามขายคือที่บ้านภรรยาอีกหมู่บ้านหนึ่งไงบ่ ตอนตอน คุณตามา เองไหม ตามัน หยังก่อน
แล้วตอนกลางคืนตีสองทุ่มถึงตีสามเนี่ยจะมานอนเป็นเพื่อนแม่ ทีนี้ตังค์ถูกขโมยไปแล้วอะ
ถามว่าลูกคุณยายบอกจะทำยังไงเหลืออยู่ร้อยหนึ่งใช่ไหมจะเอาเงินร้อยหนึ่งไปซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายตรงกับธนบัตร
คือตั้งใจว่าเอออย่างน้อย เสี่ยงดวงเผื่อจะโชคดีหน่อยนะคะ กระเป๋านี่เงินนี่ห้าพันเงินนี่ ห้าพันหนึ่งร้อย เออเดี๋ยวกระเป๋าเป้านี่ มันต้องไว้ให้ร้อยหนึ่ง เอามีคนมีคนเขามาอีกตีนี่ไหน มีคนเขามา ฮะ
คือคนที่เขานี่นี่ที่ร้านคนที่ร้านเขาบอกว่าไม่เห็นนะตอนบ่ายวันนั้นน่ะ
ยายบอกมีคนเข้ามาเหรอสองคนเหรอสามคนเหรอ
เนี่ยคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ คนดูยังบอกเลยนะใครนะมันช่างใจร้าย

ก็นี่ไงคือพอฟังข่าวนี้แล้วสงสารยายใช่ไหม
เขาโพสต์นะชี้แจงนะบอกว่าสรุปแล้วเนี่ย
ไม่ได้มีใครมาขโมยเอาตังค์ยายนี่ดูสิดูโพสต์

ยายแกอายุเยอะแล้วแกลืมว่าแกเก็บตังค์ไว้ไหน
ดังนั้นที่ยายบอกสองคนมาสามคนมาไม่ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดแล้วถามว่าอ้าวแล้วตังค์ห้าพันน่ะ
ยายเจอยังเจอแล้วเจอเรียบร้อยแล้ว
อ่านข่าวนี้จบโล่งใจค่ะคุณผู้ชมค่ะ อย่าไปดุแก
นะอย่าไปดูแกนะแกแก่แก
สิบหก แกหลงจะไปดุแกนะลูกหลาน

แล้วแต่ละคนเนี่ยสงสารคุณยายเกลี้ยงกระเป๋าเลยไม่เกลี้ยง
เงินยัง อยู่คุณผู้ชมฮะ ใครช่างใจร้ายนี่คนใกล้ตัวหรือเปล่าไม่มีคุณผู้ชมเงินยัง อ่าอ่าโอเคยังอยู่ทั้งหมดค่ะ อ่าอ่าเออ
ถึงบอกไงว่าฟังข่าวนี้ต้องฟังข่าวนี้ให้จบ
ฟังให้จบฉะนั้นดูจนจบรายการนะคุณผู้ชม ครับ ค่ะ